ก็ อย่างอื่นก็ไว้ว่ากันนะครับอย่าง ขอเสียง

คุณผู้ชมครับในตอนนี้พลเอกประวิทย์นะครับ
ก็ได้ทำการแถลงขอบคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ต้องบอกว่าใช้ระยะเวลาที่รวดเร็วมากเลยนะฮะ

ท่านพูดเพียงว่าขอบคุณคะแนนเสียงที่พี่น้องประชาชนมอบให้
ส่วนในเรื่องอื่นในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นอย่างไรนั้น
ยังขอไม่เปิดเผยเพราะว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกันนะครับ
ซึ่งในตอนนี้ครับคุณผู้ชมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหรือว่าลุงป้อมเนี่ย
จะได้ทำการขึ้นไป อยู่ที่บริเวณห้องประชุมที่ทำการพักที่อยู่ด้านบนก่อนนะครับ
ผู้สื่อข่าวทุกคนนะฮะเมื่อสักครู่พยายามสอบถามว่า
ลุงป้อมได้มีการพูดคุยและว่าได้มีการประชุมเรื่องการวางแผนในเรื่องที่จะจับคั่วกับใครหรือยัง
ทางลุงป้อมเนี่ยไม่ได้ตอบคำถามนะครับ
เพียงขอบคุณกับพี่น้องประชาชนแล้วก็เดินขึ้นไปทันทีนะครับ
แต่ว่าในตอนนี้ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการก็ยังไม่นิ่งนะครับ
เราได้คุยกับทางคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับ
เลขาธิการของพรรคพลังประชารัฐได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
บอกว่าเขายังคงมีความมั่นใจว่าทางพักพลังประชารัฐเอง
ยังจะได้คะแนนเสียงที่หมายถึงยังจะได้เก้าอี้สสไม่น้อยกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอนนะครับ
แล้วก็บอกว่าในช่วงหนึ่งทุ่มสองทุ่มที่ผ่านมาเป็นเพียงแค่ช่วงของการเริ่มนับคะแนนเพียงเท่านั้นนะครับ
คะแนนจริงให้รอดูผลจากกกตที่ประกาศแล้วก็แถลงออกมาอย่างเป็นทางการนั่นเอง
คุณผู้ชมในตอนนี้สื่อมวลชนได้เดินตามลุงป้อม ไปที่บริเวณด้านในอาคารแล้วนะครับ
ก่อนที่ตอนนี้เนี่ยลุงป้อมก็ทำการขึ้นไปที่ด้านบนแล้ว
หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่เป็นการแถลงข่าวที่เร็วที่สุดจริงๆครับ